ท่านผู้ชมครับมีครอบครัวของผู้ชายที่อุทัยธานี
คนหนึ่งที่เขาถูกยิงเสียชีวิตกลางป่าอย่างมีเงื่อนงำเนี่ย
ไปร้องขอความช่วยเหลือกับกองปราบราม
โดยทางทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
ได้พาไปนะฮะคุณพ่อกับคุณแม่เขาก็ไปนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายประวิทย์ศรีสม ถูกยิงเสียชีวิตกลางป่าในอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
เมื่อสิบเอ็ดมีนาคมนะฮะนายประวิทย์ศรีสมเนี่ยอายุสามสิบปีนะครับชื่อเล่นชื่อแซมนะฮะ
โดยคุณพ่อบอกว่า วันนั้นสิบเอ็ดมีนาคม ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
เพื่อนของลูกชายชื่อว่าในกบโทรศัพท์มาชักชวนลูกชายให้ออกไปหาของป่าด้วยกัน
ก็ไปจนถึงสิบแปดนาฬิกาปรากฏว่าเพื่อนของลูกชายกลับมาที่บ้านของตัวเอง
แต่ลูกไม่มาด้วยแล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
คุณพ่อชื่อนายทวิทย์ศรีสมนะครับ
พ่อบอกว่าเพื่อนลูกเนี่ย
อ้างว่าเนี่ยผมก็ถูกยิงเหมือนกันนะแต่ผมวิ่งหนีทัน
ซึ่งพ่อบอกว่าหลังทราบเรื่องก็รีบไปที่ที่เกิดเหตุ
ไปเจอศพลูกชายมีบาดแผลถูกยิงที่แขนสองนัดที่ท้ายทอยอีกหนึ่งนัด
สภาพศพเหมือนถูกทำร้ายเพื่อจะเค้นเอาข้อมูลอะไรบางอย่าง
แล้วที่บริเวณจุดเกิดเหตุที่พบศพลูกชายมีรอยย่าถูกเผา
เหมือนกับต้องการจะเผาเพื่อทำลายหลักฐานเชื่อว่าคนร้ายต้องมีไม่ต่ำกว่า
สามถึงสี่คนค่ะซึ่งพ่อบอกว่าถามเพื่อนลูกแล้วเนี่ย
เพื่อนลูกบอกว่าไม่มั่นใจว่าใครเป็นคนก่อเหตุเพราะตอนที่ถูกไล่ยิงกัน
ไม่ทันหันไปมองแต่เท่าที่จำได้เห็นกลุ่มคนร้ายสวมชุดคล้ายกับเจ้าหน้าที่อุทยาน
เลยอยากร้องขอให้กองปราบช่วยไปนำตัวเพื่อนลูกชายที่ชื่อในกบ
มาสอบปากคำให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเป็นพยานเพียงคนเดียวที่อยู่กับลูกชาย
ก่อนจะเสียชีวิต แล้วในกบนี่เป็นเพื่อนสนิทกับลูกตั้งแต่ยังเด็ก
ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรกันทั้งสิ้นแต่พ่อก็ไม่รู้ว่าวันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
กระเป๋าสัมภาระของลูกก็ยังวางห่างอยู่จากศพสักประมาณสามสิบเมตร
ไม่มีลักษณะเหมือนคนวิ่งหนีปืนแล้วก็ถูกยิงล้มเหมือนกับที่เพื่อนลูกมาบอกอยู่เหมือนกัน
คดีนี้ไปแจ้งความเอาไว้นะครับในท้องที่เกิดเหตุแต่ว่าคดีไม่คืบหน้าเพราะเหตุเกิดตั้งแต่สิบเอ็ดมีนาคม
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับทางตำรวจกองปราบราม
เนื่องจากว่าคดีนี้ลูกสาวของเขาไอ้ลูกชายของเขาเนี่ยเสียชีวิตในป่า
ต้องเดินเท้าเข้าไปหลายชั่วโมงอยู่กว่าจะถึงจุดนั้นแล้วก็
สงสัยว่าอาจจะมีคนอื่นทำให้ตาย
สัยก็สงสัยว่าคนที่ไปด้วยกันเลยไม่รู้ว่าใครฆ่ากันแน่
แต่ทีนี้มันมีประเด็นก็อยู่ที่ว่าผู้ตายเนี่ยถูกยิงด้วยกระสุนประมาณสักสี่นัดได้
โดนที่แขนสองนัดแล้วก็ที่ท้ายทอยอีกหนึ่งนัด
มันดูเหมือนกับเป็นการพยายามทรมานเอาข้อมูลบางอย่าง
เราอยากให้มีความกระจ่างในเรื่องที่เกิดขึ้น
ตำรวจกองปราบก็ได้รับเรื่องเอาไว้นะครับแล้วก็สอบปากคำผู้เสียหายเบื้องต้นเอาไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวก็จะลอง ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสพบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ที่รับแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่สิบสามมีนาคมว่าความคืบหน้าไปถึงไหนอะไรยังไง